มีเหตุสลดในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเป็นเหตุลูกชายใช้ไม้เนี่ย
ตีแม่บังเกิดกล้าวจนถึงขั้นเสียชีวิตพยายามจะพังประตูบ้านเข้าไปทำร้ายหลานอีกนะคะ
แล้วหลังก่อเหตุค่ะก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่เถียงนา
สุดท้ายตำรวจตามจับตัวได้ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตประสาทค่ะ
เกิดอาการหลอนว่าแม่เนี่ยเป็นปอบก็เลยลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะคะ

นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจบุกเข้าควบคุมตัวชายอายุห้าสิบปี
หลังก่อเหตุใช้ไม้กระหน่ำตีแม่บังเกิดเกล้าของตัวเองวัย แปดสิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
แล้วหนีมากบดานอยู่ที่เถียงนาหลังนี้แต่จากการพูดคุยพบว่าชายคนนี้พูดจาวกวน
และไม่รู้ตัวว่าเป็นคนฆ่าแม่ของตัวเองอ้างว่าผู้เสียชีวิตโดนปอบเข้า
จึงลงมือสังหารเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ
เจ้าหน้าที่ยังค้นเจอไม้หน้าสามที่ทำเป็นปืนหน้าไม้
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุด้วยก่อนควบคุมตัว
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพสว่างวีรวงศ์
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายเสียชีวิตที่หมู่บ้านสว่างหมู่แปด
ตะบนสว่างอำเภอสว่างวีรวงจังหวัดอุบลราชธานี
ที่เกิดเหตุพบยายวัยแปดสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านปูนชั้นเดียว
สภาพศพมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะเป็นแผลเวอะวะ
ประตูไม้ของบ้านถูกทุบพังเป็นรูโว

ผู้ก่อเหตุคือลูกชายของผู้เสียชีวิตวัยห้าสิบปี

ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสองกิโลเมตร
ซึ่งอาวุธที่ลูกชายใช้ก่อเหตุเป็นปืนหน้าไม้
ความยาวหนึ่งเมตรและยังพบขวานขึ้นสนิม
ใช้พังประตูหนึ่งเล่มอยู่ที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ภัยจะส่งศพชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด

ส่วนบ้านไม้สองชั้นที่อยู่ติดกัน

คนก่อเหตุที่อาศัยอยู่คนเดียว
หลานลุกขึ้นมานึ่งข้าวในครัวข้างบ้านที่อยู่ติดกับบ้านไม้
แต่ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุอ้างว่า
มีเทพเจ้าองค์หนึ่งชื่อจุธาเทพ

ถือปืนหน้าไม้เดินมากระหน่ำตีแม่หลายครั้ง
ต้องวิ่งหนีไปหน้าบ้านหลานชาย

และอ้างว่าเห็นปอบลอยออกมาจากร่างของผู้เป็นแม่

เพื่อจะเข้าไปทำร้ายคนในบ้านอีกด้วย
ผมแนมเห็นครับผมผมผมเพิ่นเห็นไอ้ผม ผมแนมเห็น แนมเห็นครับ คล้ายคล้ายคล้ายตาทิพย์ เพิ่นเพิ่นเพิ่นคนเปิดให้เอง เห็น ผมเห็น มันมันมันมันคนละร่างกับกับ แอบเห็น แนมแนมอ๋อพี่มีตาทิพย์ ครับ

ก่อนเกิดเหตุตนเองกับภรรยาและลูกอีกสองคน
นอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงยายทะเลาะกับลูกชาย

ไม่นานก็ได้ยินเสียงยายร้องเหมือนคนจะขาดใจ

อาการเขาเป็นยังไงตอนนั้น
นมากแค้นเหมือนเหมือนจะเอาให้ได้ครับ

พยายามจะเข้าไปให้ได้ครับ เขาบอกไหมว่ามีเราเป็น ไม่ไม่ เป็นปอบมีส่งมีปอบสิงอะไร ไม่มีครับ

ปกติผมไม่คุยกับแกเลยครับ ทางนี้หลังจากสอบปากคำพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาฆ่า
บุพการีจนถึงแก่ความตายกับผู้ก่อเหตุ และส่งไปตรวจอาการทางจิตประสาท รวมถึงสอบประวัติการ
รักษาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป